มาต่ออีกคู่หนึ่งดีกว่าคู่นี้ไม่รู้ว่ามีลุ้นหรือเปล่านะ

เออจำกันได้ไหมคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าล่าสุดเนี่ย
ออกมาเปิดใจนะคะถึงเรื่องนักแสดงหนุ่มกล้ามโตคุณหยวนแล้ว
ประกาศเลยว่าเออเนี่ยอยากจะเป็นพ่อของเรซิ่งหรือเปล่า
ซึ่งแม่แพทย์ค่ะบอกตรงเลยว่าเขินมาก
เพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนว่าพี่หยวนเนี่ยแอบปลื้มนะคะ
ส่วนตัวค่ะยังไม่พร้อมมีใคร
อาจจะแบบว่าเออเกร็งหรือเปล่านะ
เพราะว่าเป็นผู้ชายกล้ามใหญ่ตัวจริงใจค่ะแล้วก็อบอุ่นด้วยนะคะ
อีกนิดเดียวบอกเลยว่าใจเย็นขนาดนี้นิดเดียวคือจะบวชแล้วนะ
คุณแพทย์เขาบอกเอาไว้ยืนยันว่าไม่ได้ตอบแทนกั๊กนะคะ

แล้วก็คุณแม่ที่ป่วยให้ดีขึ้นก่อนค่ะ
แม่แพทย์เองเนี่ยก็เป็นคนบอกกับพี่หยวนตรงนะ
บอกว่าช่วงนี้เออหยวนเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะจ๊

ดูเป็นแบบแบดเล่นละครบางทีก็เล่นร้าย
แต่ตัวจริงคือซอฟต์มากคืออีกก้าวเดียวคือบวชเป็นพระแล้วอะ
เราก็เลยบอกเราปลื้มเราปลื้มมากปรากฏเราก็เชียร์กันทั้งสตูเชียร์
แต่คนที่เขินหนักคือพี่หยวนแพทย์ไม่รู้เลย หูเหอแดงหน้าแดง

เอาแล้วเสร็จสุดท้าย อยู่ดีไปบอกความในใจผ่านสื่อ
อยู่ดีไปบอกความในใจผ่านสื่อ
แพทย์ได้เป็นคนบอกพี่หยวนเองว่า ช่วงนี้ไม่ต้องเข้ามาเลย

เพราะอาจารย์ลักษณ์บอกไม่เหมาะกับเรื่องความรัก
อย่าหาว่าเชื่อเรางมงายเลย
ช่วงนี้ก็ไม่ต้องเข้ามาก่อนช่วงนี้พักกันไปก่อนเลย
ทักมาก็ฟังหูไว้หูไง เออนะคะ
คบกันก็ได้แต่ไม่ต้องเรียกแฟนแอปเอาอะไรอย่างนี้ เรียกแม่นี่ไงไม่ต้อง

นี่ก็หลบหลีกให้เขาสุดฤทธิ์นะ